คุณเป็นต่อ รุ่งโรจน์สุวรรณธาดา เจ้าของธุรกิจบอลลูนี่ ลูกโป่งสร้างความสุข
ไม่ผิดแน่นอนค่ะ ยังอยู่กับรายการแม่บ้านประจันบานของเรานะคะคุณผู้ชม จะคิดว่า ใช่ค่ะช่วงนี้คือช่วงแม่ โอ้ดูฉากสิอย่างกับรายการเด็กน่ารัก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
มาก่อนมันก็คงยากนะใช่ไหมมันมียากแล้วก็ง่ายใช่ไหมคะ
เริ่มง่ายให้พวกเราดีกว่า
ได้ครับเดี๋ยวตัวนี้ผมจะสาธิตวิธีทำเป็นรูปกระต่าย

เยี่ยม กลางกลาง โอเค ทำเลยค่ะสอนพวกเรา

บิดลูกโป่งเป็นเม็ดกลมก่อนหนึ่งครั้ง

นะครับก็ อันนี้ต้มต้มจิ๋วแหนมแหนมก่อน
ฮะแล้วก็นวดนิดนึงนะครับก็ บิดอย่างนี้ครับ ต้อง นวดมันด้วย

คุณทำเร็วไปคุณไปต่อดูไม่ทัน

ช้าๆครับ ร้องอย่างกับบ้านไฟไหม้ตกใจหมด
ครับเราจะทำแบบนี้ครับอีกอันหนึ่งครับผม

พอเป็นเท้าเสร็จปุ๊บก็เท้าก็มีสองข้างครับ
หลังจากนั้น นะครับก็ใช้ฝ่ามือมัด นะครับ เออ มันดัด ได้ อะ

ถ้าเกิดนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นถ้าเกิดเรารวบอย่างนี้ครับ
ลูกโป่งอาจจะเกิดการไงตัวแล้วหลุดได้นะครับ

พันก่อนนะครับรอบนึงนะครับ
หลังจากนั้นนะครับก็อีกหนึ่งฝ่ามือนะครับ

พาดระหว่างขาครับขึ้นมาด้านบนครับ

ที่คุณเป็นต่อทำเนี่ยเกิดจากจินตนาการคุณ
หรือว่ามันมีแพทเทิร์นในการทำ

ได้มาเจ็ดแปดปีพอดีไปเดินถนนข้าวสาร
แล้วไปเจอศิลปินบิดลูกโป่งชาวญี่ปุ่น
ก็เลยมีโอกาสได้แชร์กันครับ

บางเทคนิคเราก็เกิดจากการที่เราลองทำ บ่อยๆ ครูพักรักจำ
ครับพอเราทำบ่อยๆบ่อยๆเสร็จปุ๊บมันเป็นเทคนิคของเราครับขึ้นมาใหม่ๆเองครับอันนี้ก็ผสมผสานกันของเขากับของเราครับ ใช่ครับขั้นตอนต่อไป เป็นลูกครึ่งลูกครึ่ง
ครับเราก็จะดูว่าเอ๊ะฝั่งไหนยาวกันฝั่งนี้ยาวกว่านะครับเราจะบิดเม็ดกลมนะครับ หนึ่งอันนะครับจับโค้งเข้ามา
นะครับแล้วบิดเป็นหูลิงครับ พี่ยังไม่เห็นหน้าว่าเขาจะเป็นกระต่ายได้ยังไง เนี่ย ได้ครับ เดี๋ยวสักครู่ครับผม
ตอนนี้เราทำตัวทำแขนทำขาก่อนนะครับ

อันนี้เราก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ

ต่อไปนะครับเราก็จะบิดอีกนะครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันแตกนะบอสไม่เอาก็กลัว

ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะผูกอันนี้นะครับ

อีกหนึ่งข้างหนึ่ง สองนะครับ

แล้วก็ทำอะไร ขาดจากกันได้ยังไงอะ

ฝั่งนี้เหลือสั้นนะครับเด็ดไม่ได้นะครับ

ตอนนี้เราได้นะครับก็จะเป็น

ต่อไปนะเราจะเริ่มทำหัวนะครับ

เป็นตัวขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นหัวด้านบน
แล้วก็ใส่หูนะครับ ลูกโป่งนะครับมีแรงเสียดทานสูงมาก
ดังนั้นเราสามารถที่จะใช้เขานะครับ
แค่พันเฉยๆก็อยู่ไม่ต้องผูกพันนะครับ

แล้วผมจะบิดลูกโป่งแรงเสียดทานสูง

ใช้วิธีการหมุนนะครับก็คือวิธีการกลิ้งรอดนั่นเอง

ผมก็จะบิดเม็ดกลมนะครับหรือไส้กรอกอีสานทั้งหมด
พูดเป็นเล่นทำฟันได้ด้วยเหรอ

ผมเอาสองอันนี้ครับบิดรวมเข้าด้วยกันนะครับเวลา
นะครับเราต้องดูว่าจุดที่หนาที่สุดของลูกโป่งอยู่ตรงไหน

เวลาบิดต้องให้จุดที่หนาสัมผัสกับจุดที่หนา

เวลาเราบิดนะครับก็บิดให้จุดที่หนา

แล้วลูกโป่งไม่แตกตอนนี้เราได้ฟันหน้าแล้วนะครับ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นกระพุงแก้มครับผม

ต้องมีแก้มเนาะ โอ้ยเสียว ฟันอะ อีกหนึ่งข้างครับ

ตอนนี้ เป็นปันนี่เลยนี่

ก็หนึ่งฝ่ามือนะครับหนึ่งครั้ง

เอาทั้งสามอันนี้ครับบิดรวมเข้าด้วยกันครับ
ตอนนี้ผมก็จะได้ ลักษณะมาเป็นแบบนี้ครับ

เป็นคนเด็ดขาดจริงๆ
เดียวครับ เสร็จแล้วครับ ขั้นต่อไปนะครับ ขาดได้ไง อืม
กรรไกรตัดเลยอะ ถูกเอาลมออกนิดนึงนะครับ

เป็นจมูกผมจมูกใส่ปุ๊บ โอ้โหน้องอุ้ยทำดูเป็นง่ายมากเลยอะคุณเป็นต่อ ทำ

บอกน้องเป็นตอบว่านี่มันเหมือนงานปฏิมากรรม ใช่ครับ เนาะศิลปะ

แค่บีบแล้วบิดครับ
อันนี้ก็ได้เป็นตา

ก็ใช้นะครับตรงนี้ครับ

โอ๊ยเห็นแล้วเห็นภาพเป็นกระต่ายจริงอะ

ผมก็จะหยิบนะครับลูกโป่งมาแบบนี้นะครับ

ทำอีกครับอยากได้

ตอนนี้ผมก็จะได้เป็นกระต่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เมื่อกี้ใช้ลูกโป่งแบบนี้เนี่ยเพียงแค่กี่อัน

สาม สี่ สี่ใบครับ ครับ สี่อันเอง แล้วอย่าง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
เราเปิดที่บริษัทบอลูนี่จำกัดเลยครับ
สอนให้เขาไปเปิดธุรกิจไปทำอาชีพคุณไม่กลัวเขามาเป็นคู่แข่งคุณเหรอฮะ
ผมสอนมาแปดปีแล้วครับผมไม่เคยกลัวเลยครับ

เราภาคภูมิใจแล้วสองมันเหมือนลบรอยแผลที่อยู่ในใจเราว่าอยากได้ลูกโป่งแต่เราไม่ได้
แต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่ามีคนทำธุรกิจลูกโป่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็แสดงว่าความฝันของผมครับมันกระจายออกไปเรื่อยๆ

โอ้โหเมื่อกี้นะคุณเป็นต่อสาธิตบิดให้เราดูขนาด

แต่พวกเราอึ้งอยู่ จริงค่ะ แล้วช่วงหน้าเดี๋ยวให้คุณเป็นต่อเนี่ยมาสอนพวกเราบ้างดีไหมคะ
ได้ไหม ได้ไหม โอเคถ้างั้นช่วงหน้า ได้ครับ ด้วยความยินดีครับ
ดูแม่ทำหน้าดิ เราจะเข็นขึ้นไหมต้องรอลุ้นนะคะคุณผู้ชม ค่ะ ได้ ช่วง
ดูสิหวายคายแล้วดูบิดหวายคายอีกแล้ว